สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ค่ะ สด ให้เยอะครับ เอาล่ะวันนี้กลับมากันอีกนะคะวันศุกร์ละ ค่ะ
รถค่อนข้างแน่นอยู่นะคะหลายที่ก็อาจจะมีฝนตก
วันนี้ก็เป็นคลิป ที่มีการพูดถึงเยอะมากทีเดียวในวันนี้
แต่ว่าไม่ยอมบอกใครแล้วก็ไม่ไปรักษาตัวจนภายในเนี่ยเน่าเลยทีเดียว
ซ้ำว่าเจอว่าป่วยมะเร็งด้วยนะคะก่อนที่น้องจะสิ้นใจไป
ก็ฝากคู่กรณีดูละครกรงกรรมด้วยบอกว่าดูเอาไว้เยอะ
ตามที่โลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้หนักหน่วงมากทีเดียว
ล่าสุดวันนี้นะคะ ก็ที่วัดรังศรีนิมิตรหรือวัดไสงามหมู่เจ็ด
บ้านแก่งกระทิงตำบลวังพงจังหวัดอำเภออำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครอบครัวแล้วก็ญาติของนางสาววันนาวันพานะคะหรือว่าน้องเดย์เนี่ย
ซึ่งเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปากมดลูก
ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์วัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาดกันที่เราเห็นเห็นกันนะคะ
ได้ทำบุญกระดูกให้กับน้องเดย์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นางสาววิพาดาคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ
ก็ตัวเองเนี่ยไปกินหมูกระทะกับพี่สาวแล้วก็เพื่อนเนี่ยรวมกันทั้งหมดสี่คนที่ชายทะเลปากน้ำปราน
จากนั้นเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
ไปซื้อของก็เลยทำให้เหลือแค่ตัวเขาเองก็คือตัวน้องสาวเนี่ยกับพี่สาวเขาเท่านั้น
แล้วก็ระหว่างนั้นเองเนี่ยมีผู้หญิงชื่อการค่ะกับเพื่อนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ตัวเองเนี่ยเห็นเข้าก็เลยบอกกับพี่สาวบอกว่าเพื่อนที่ชื่อการเนี่ยขี่รถมา
โดยมีรถจักรยานยนต์กลุ่มเพื่อนชายหญิงอีกหลายคนเนี่ยมาด้วยกันอีกเยอะเลยตามมาด้วยนะคะ
ตัวเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าใครพูดอะไรบอกว่าเล่นเลยไหมมีคำพูดนี้ออกมาจากนั้นเนี่ยรถของคนชื่อการก็เลี้ยวมาจอดแล้วก็ลงรถมา
รุมทำร้ายพี่สาวตัวเองตัวเองพยายามจะเข้าไปขวางแล้วแต่ถูกผลักออกมานะคะเมื่อพี่สาวได้รับบาดเจ็บแล้วบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็หายไปก็คือกลับไป ทำร้ายร่างกาย ก็ คือกันดาทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายเสร็จแล้วก็ไปวันนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความด้วยแล้วก็กลับบ้านมาทำแผลซึ่งพี่สาวก็บอกบอกว่าสาเหตุที่ถูกทำร้ายเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของการยืมเงิน
ก็เลยทำให้พี่สาวเขาเกิดความไม่พอใจ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพปากน้ำปราน

แล้วก็มาสอบปากคำพร้อมกับบีดา
ปรากฏว่าพี่สาวของตัวเองก็คือผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่า เขาเห็นบีดาของคู่กรณีเนี่ย
ขายแค่แบบว่ามีอาชีพขายไส้กรอกมีรายได้น้อย
ตัวเองก็เลยแบบสงสารไม่เอาเรื่องอะไร
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ทำได้เพียงแค่การเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
จากเหตุการณ์ทะเลาวิวาสในครั้งนั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสดังกล่าว
บอกเลยว่าพี่สาวของตัวเองไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยในครอบครัว
ซึ่งคุณพ่อไม่รู้ก็มีตัวเองที่รู้เพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยถูกไหมคะ

ทำให้ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครทราบเรื่องจนทุกคนมาเห็นคลิป ที่เกิดการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยในวันเผาศพพี่สาวของตัวเอง
คือมาเห็นในวันที่เสียชีวิตเลยนะคะ
จากนั้นหลายเดือนต่อมาพี่สาวมีอาการป่วยหลังจากที่เกิดเหตุไป
ทางครอบครัวก็พาไปรักษาตัวพาไปเสร็จก็มาทราบอีกทีนึงว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกอีก
ก็เป็นระยะที่สามทีนี้ก็ต้องรักษาตัวรักษาอาการกันไปโดยคุณพ่อแล้วก็ญาติญาติเนี่ยก็คอยดูแลจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลย
ก็ไปแจ้งกับทางผู้ใหญ่บ้านให้ทราบ
ทีนี้สาเหตุนี้นะคะ
ก็คือญาติเขาไม่ได้ติดใจเรื่องของการเสียชีวิต
สาเหตุของการเสียชีวิตเพราะเขาป่วยด้วยโรคนี้

ทั้งนี้ก็ทำให้ก็ทำพิธีทางศาสนา

แล้วก็ชาปนกิจไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
ซึ่งในวันดังกล่าวก็ปรากฏว่า
มีการส่งต่อคลิปเนี่ย
ออกไปเยอะมากหลุดออกไป
ทีนี้เนี่ยก็ทำให้ครอบครัวเขาไม่ทราบเรื่องพร้อมกัน
ก็คือกลายเป็นว่าเขาไม่ได้อยากให้แชร์คลิปออกไป

ตอนนี้ก็มีงานเผาพิธีอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ดูกันแล้วก็แบบว่าจริงอย่าไปแชร์ต่อกันเลยมันไม่ดีหรอก

ถูกไหมฮะเพราะว่าบุคคลที่เห็นในภาพ
คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นนะฮะคือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว

ที่ทำร้ายเนี่ยนะฮะแต่เขาเสียชีวิตด้วยจากเขาเป็นมะเร็ง

เขาก็เลยเสียชีวิตไปแต่สาเหตุก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
เขาเคยถูกคุณการดาเนี่ยตบมาก่อนกระทืบมาก่อนทำร้ายมาก่อน
ตัวคนตายเขาก็ไม่เคยเอาเรื่องไม่เคยอะไรยังไง
เคยไปแจ้งความนะฮะสุดท้ายแล้ว
ปรากฏว่าพอมาเห็นพ่อของคนที่ไปตบเนี่ย

พี่สาวคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาบอกคนที่เสียชีวิตก็บอกเลยบอกว่าสงสาร

ไม่เอาก็เลยไม่แบบอะไรก็เปรียบเทียบปรับ
ล่าสุดเขาตายไปแล้วก็ยังอุตส่าห์แชร์คลิปเขาออกไป

ทีนี้ทางญาติญาติเขาก็วอนว่าหยุดแชร์คลิปเถอะนะคะ
เอาไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเอ่อเป็นเป็นคดีที่เรียกว่าโอ้โหมัน มันอุกฉกรรจ์เหมือนกัน นะครับ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของชายหนุ่มคนนึงเนี่ยนะฮะเขาประกาศขายนาฬิกาของเขาเองนะครับ
ราคาเนี่ยคือห้าล้านสามแสนบาท
คือครั้งแรกเนี่ยเขาเคยลงประกาศขายนาฬิกาเรือนนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อประมาณวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดเมษายนปรากฏมีคนร้ายเนี่ยนะฮะ
ติดต่อเข้ามาหาเขาตอนนั้นเขาไม่รู้เป็นคนร้ายหรอกเอาไว้เป็นผู้ซื้อคนหนึ่งกันแล้วกัน
ติดต่อมาหาเขาบอกอยากซื้อนาฬิกาเรือนนี้ขอต่อราคาหน่อยได้ไหมแล้วจะดูของได้ที่ไหน
ปรากฏว่าเจ้าของนาฬิกาคนนี้เนี่ยนะฮะเขาอยู่ที่หาดใหญ่เขาชื่อว่าคุณคิว
คุณคิวบอกจะดูก็ดูได้ผมขอนัดเจอไม่กะบางนาก่อนเนี่ยละกัน
อันนี้ในครั้งนั้นนะฮะ ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ติดต่อขอซื้อเนี่ยบอกไม่เอา
มันไกลไป ขอไม่ดูแล้วก็เงียบหายไปเลย หลังจากนั้นมาเมื่อวานนี้นะฮะ
ตอนเช้าลงนาฬิกาเรือนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งคนเดิมกลับเข้ามาทักอีกนะฮะ
บอกว่าขอดูหน่อยนาฬิกาเรือนนี้นัดที่ไหนได้บ้าง
ปรากฏว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่เขาขายเนี่ยเขาชื่อคุณคิวเนี่ยนะฮะ
เขาอยู่หาดใหญ่เขาก็บินมาที่กรุงเทพพอดี มาหาเพื่อนของเขา
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาบอกโอเคก็อย่างเงี้ยสักสามทุ่มแล้วกัน

ทีนี้พอหลังจากขอเบอร์แล้วคุณคิวเจ้าของนาฬิกาเขาก็
ใครคือคนที่จะมาซื้อนาฬิกาของเขา
พอเข้าไปดูปรากฏว่ามันเป็นใครก็ไม่รู้
ไม่มีรูปขึ้นประวัติอะไรยังไงก็ไม่มี
เขาก็เลยรู้เอ๊ะไอ้นี่มันก็แปลกๆนะอะ
เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงสามทุ่มเวลานัดที่จะต้องมาเจอกัน
ปรากฏว่าคุณคิวเนี่ยเขาไม่ไป
เจ้าของนาฬิกาเขาไม่ไปเขาบอกเขาก็ไปหาเพื่อนเขา
เพราะเขารู้สึกว่าคนนี้มันแปลกก็เลยไม่ไป
ปรากฏว่าตอนที่เขาไปหาเพื่อนเนี่ยผู้ชายคนนี้โทรศัพท์มาหาเขาอีก
บอกว่าเนี่ยผมกำลังออกจากบ้านแล้วนะ
ผมจะมาดูนาฬิกาจะเจอที่ไหนดี
คุณคิดว่าผมยังไม่ว่างเลยผมจะว่างตอนดึกนะ
นี้คือพยายามปฏิเสธไปจนกระทั่งตกดึกประมาณสักห้าทุ่มกว่า
โทรมาอีก คุณคิวก็รับโทรศัพท์
เขาบอกพี่ผมอยากได้จริงผมขอดูหน่อยได้ไหมนาฬิกาเรือนนี้ผมอยากได้
คุณคิวก็รู้สึกเขาอยากจะได้นาฬิกาเรือนอื่นไง
เขาก็เลยก็โอเคไหนก็ไหนละ
เขาก็เลยนัดให้ไปเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ซอยลาดพร้าวสี่
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปที่โรงแรมแห่งนี้
ซึ่งเป็นที่เขาพักอยู่แล้วเขาเข้ามาจากหาดใหญ่เขาพักอยู่ที่โรงแรมนี้
เขาเดินทางกลับจากบ้านเพื่อนเขาเพื่อกลับไปที่โรงแรมของเขา

พอไปถึงเสร็จเขาก็นั่งอยู่ที่โซฟา
พอนั่งโซฟาเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันก็มีคนคนหนึ่งเนี่ย
ใส่กางเกงยีนเสื้อสีฟ้าใส่หมวกแก๊ป
เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็ ก้มลงมาบอก

เนี่ยนะครับลองตัดภาพ กลับมาให้ เห็นนี่นะ อ่า เมื่อกี้เห็นไปแล้ว อือหือ
เผื่อจะได้เห็นว่าเรือนนี้เนี่ยนะครับเรือนนี้เลย นี่เรือนนี้นะฮะก็เอาไอ้นาฬิกาเรือนนี้ ส่งให้ผู้ชายคนนั้นไปผู้ชายคนนั้นก็หยิบนาฬิกาเรือนนี้มาดูคุณคิวก็พยายาม
บอกว่าน้องจะซื้อเองเหรอซื้อใส่เองหรือเปล่า

แล้วเขาก็พยายามจะลุกขึ้นมาชี้ให้ดูว่า

ปรากฏว่าเจ้าของนาฬิกาคือคุณคิวเนี่ย

คือถือนาฬิกาสองมือแล้วสั่นอย่างนี้

แล้วก็เขากลัวนาฬิกาเขาจะหล่นด้วยอะไรอย่างนี้

มันก็เอามือซ้ายเนี่ยถือนาฬิกาไว้ข้าง

เขาบอกคุณคิวเขาร้องเฮ้ยคำเดียวเนี่ย

ปรากฏว่ามันจะเป็นประตูที่มันเป็นออโตเมติก

ปรากฏไอ้คนร้ายที่ด้วยความที่มันเร็วมากเนี่ย
ไอ้ประตูที่มันปิดอยู่เนี่ย มันไม่เปิด ยังไม่ทันได้เปิด

ชนประตูปั้งเสร็จแล้วก็

ประตูด้านข้างอีกอีก อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง

คุณคิวก็เลยวิ่งตามออกไป

ตอนนั้นสติเขาขาดแล้ว

เป็นตายอะไรยังไงแต่ต้องเอานาฬิกาของเขาคืนให้ได้

เข้าซอยสี่เสร็จปุ๊บออกมาหน้าถนนลาดพร้าว

ปรากฏว่าคนร้ายมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่

ใส่เขานัดหนึ่งแล้วเขาก็เลยหลบ
หลบอยู่ตรงตรงแง่แง่ของของ ของเหมือนสัน กำแพง แถวๆ นั้นอะไร อย่างเงี้ยนะฮะ ตรงมุม ตึกอะไร เงี้ ย อ่า

แล้วก็ขี่ออกไปเลยเขาก็วิ่งขึ้น
ก่อนที่เขาวิ่งขึ้นเนี่ยเขาพยายามวิ่งตาม

มือเขาสองข้างเนี่ยเปิดหมดเลยนะฮะ เมื่อกี้เขาโชว์ให้ดู

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไป

สติเขากลับคืนมาแล้วเขาคิดว่า

เขาเลยลงจากรถแท็กซี่แล้วก็กลับมา

ปลอกกระสุนทั้งหมดสามปลอกด้วยกัน

ยิงตอนไหน เพราะตอนนั้น

เขาบอกนะฮะเขาคุยกับผมนะเขาบอกสติมันไม่มีแล้ว

มันยิงพี่เนี่ยสามนัดนะไม่ใช่นัดเดียว

ตอนมันวิ่งออกไปเนี่ยมันยิงเปิดทางไปแล้วนัดหนึ่ง
อีกนัดหนึ่งน่าจะหันมายิงพี่แต่มันไม่โดนหรือไง
พี่อาจจะไม่รู้ตัวพี่ก็ยังวิ่งตามไป

ล่าสุดตำรวจก็พยายามติดตามตัวคนร้ายแล้วก็ได้รูปภัณฑ์สันธารแล้วนะครับ
ได้มีการเอารูปนะฮะบุคคลที่ต้องสงสัยสองคนให้ทางคุณคิวดู

ก็เลยต้องมีการตามกันต่อไปว่าเป็นใคร

ใส่แค่หมวกแก๊ปอย่างนี้เข้าไปในโรงแรม

คือเหมือนกับเขาก็ยอมใจว่าเออตีหนึ่งกว่าแล้วคงอยากได้จริงมั้ง
ภาพมันก็ไม่น่าจะมีนะห้าล้านนะคนประเภทแบบ อะไร
อันนี้คือมันเป็นราคากลางออกมาหรือว่าเป็นราคาที่แบบ
เล่น คือนาฬิการุ่นไม่ มันเป็นรุ่นพิเศษ
ตอนที่มันออกมาใหม่เนี่ยนะฮะราคาที่เขาซื้อหากันเนี่ยประมาณแบบ
ประมาณสามล้านแปด สี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม
แล้วก็ขึ้นมาเป็นสี่ล้านหนึ่งนะฮะ

จนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาหาซื้อกันในราคาประมาณห้าล้านกว่า

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยไอ้สายสีเหลืองที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
จริงแล้วตอนที่ออกมาสายเขาไม่ได้เป็นสีเหลือง
สายก็จะเป็นสีดำแต่ว่าเขาต้องไปหาซื้อสายเนี่ยมาใส่
เพื่อให้เข้ากับเม็ดมะยมด้านข้างที่เป็นสีเหลือง
ซึ่งจริงแล้วไอ้สายอันนี้คุณจะไปหาซื้อ
เพราะว่าถ้าคุณจะซื้อจากศูนย์เนี่ย
คุณต้องใส่นาฬิกาไปให้ศูนย์ดูว่าฉันมีนาฬิกาเรือนนี้อยู่
ไม่งั้นไม่ขายนะคุณเดินเข้าไปขอซื้อสาย

ก็เลยกลายเป็นว่าราคามันเลยสูงด้วยอันนี้

ในรุ่น สิบเอ็ดศูนย์สาม เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ไทเทเนียม
จะเป็นเหมือนแบบสีดำนะฮะ
ราคาเป็นสิบล้านแล้วนะฮะก็
เรียกว่ามันก็ขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่ามีหลายรุ่น

แต่อย่างนี้เวลามันเอาไปแล้วเนี่ยมันจะขายยากอะสิ

ไม่ขายยากอ๋อ แต่ถ้าเกิดว่านาฬิกาเรือนนี้ ปล่อยเร็วคนมันก็ต้องรู้แล้ว
ไปขายให้กับคนไทยนะฮะ
แล้วมีคนซื้อ แล้วมีคนซื้อไปเนี่ยเขาสามารถเช็คได้
เพราะว่าปัจจุบันนี้ใบเซอร์ก็คือใบรับประกันเนี่ย
ที่มันมีหมายเลขนะฮะของรหัสของนาฬิกาเรือนนี้
มันจะมีเฉพาะเรือนเลยเขาถืออยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรือนนี้ไปอยู่กับคุณแองจี้
แล้วปรากฏว่ามีคน ไปเห็นว่า เอ๊ะไหนดูเลขข้างหลังนี่เลขอะไร แองจี้ต้องไปเช็ค
นั่นแหละ เขาเห็นปุ๊บมันตรงกับใบเซอร์ของเขา

ถึงแม้ว่าจะซื้อมา ซื้อของโจรเลยเพราะมันคือของเขา ใช่
ก็ดีถึงได้บอกว่ามันจะขายยาก

อาจจะถูกขายไปสู่พ่อค้าต่างประเทศ

แล้วก็หลุดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
นี่นั่นต่างนะครับถึงได้บอกเวลาเขาซื้อ

เลยไหม คุยกับคุณคิวเลยใช่ไหมคะ งั้นเวลาเขาซื้อ
จริงแล้วมันจะต้องมีทั้งกล่องทั้งใบอะไรต่ออะไรอยู่

ถึงแม้จะเป็นมือสองไล่ไปมือสามอะไรก็แล้วแต่ใช่
แต่รถเมย์ว่าเดี๋ยวนี้คนที่จะขายเขาก็กลัวเรื่องแบบนี้แหละ
น่ากลัวเรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ
ในลักษณะอากาศของเราช่วงนี้ที่ร้อนมากถึงมากที่สุด
เรียกว่าร้อนจริงเรื่องราวเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพบ
มีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ในรถของตัวเอง
เบาะหลังรถยนต์เก๋งสีขาวทะเบียนขอไข่หอหีบห้าแปด

ซึ่งจอดอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะอยู่หน้าร้านทองโอเอ๊ะ

ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยแม่โจ้นี่แหละค่ะตรงอำเภอสรรกำแพง
ก็พบสภาพเป็นศพไปแล้ว
ก็ไม่มีพบร่องรอยการถูกทำร้าย
รถนี่ก็ถูกล็อกอยู่ด้านในนะแล้ว
แต่ว่ามีการแง้มกระจกนะเอาไว้ทั้งสองข้าง
ด้านหลังของคนขับนี่แหละค่ะ
ซึ่งให้อากาศสามารถที่ระบายได้ในเบื้องต้น
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเสียชีวิตมาแล้ว
ในเบื้องต้นประมาณสักแปดชั่วโมงเห็นจะได้

เขาก็จะเห็นรถคันนี้จอดมาตั้งแต่เช้าแล้ว

ว่ามันมาจอดไว้เพราะอะไรนะจนกระทั่งตกเย็น
คนก็เริ่มชักจะเริ่มสงสัยแล้วก็เลยไปดูว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมมันจอดอยู่นานมาก
แล้วก็เห็นว่ารถเนี่ยนะคะมีการแง้มกระจกเอาไว้ก็พอส่องเข้าไปดู
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่ในสภาพเหมือนนอนหลับแต่จริงแล้วเนี่ยนะคะไม่หลับแล้วค่ะ
ตัดผมเกลียนสั้นมากเลยทีเดียวก็เป็นข้าราชการทหารเนี่ยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนายสิบทหารสารวัตรทหารบกเนี่ยค่ะ
กำลังจะเข้ารับราชการอยู่ในเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
ก็บีดาของเขาเนี่ยนะคะของผู้ตายเนี่ยเป็นข้าราชการทหาร
ด้วยเช่นกันก็คือผู้ตาย
ก็จากบ้านมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็ไม่สามารถจะติดต่อได้เลย
จนกระทั่งนะฮะบิดาเขาก็มาทราบข่าวเนี่ย
ก็พบเป็นศพไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยมาจอดริมถนนเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยก็น่าจะเดาได้นะคะว่าอาจจะเมามา
แล้วเพื่อนเขานี่ก็คือขับรถมาแล้วก็เลยจอดมาทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เพื่อนไม่อยู่แล้วแต่ก็ล็อกรถไว้แล้วก็เปิด กระจกนะ
หน้าต่างเอาไว้เพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเทเข้ามาได้
แต่ด้วยความที่สภาพอากาศในช่วงของกลางวันมันร้อนมาก
ถึงมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตได้
เพราะว่ามันไม่มีรอยการทำร้ายหรือใดทั้งสิ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้เนี่ยก็ส่งศพเนี่ยไปพิสูจน์อยู่นะ
หาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะฮะ
เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงแต่จริงแล้วก็น่าที่จะมีแบบ
เพราะว่าเปิดกระจกนิดหน่อยแล้วบางทีด้วยอาจจะมีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกาย
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ร่างกายมันอาจจะช็อกไปเลยอย่างนี้นะ
เอาไปช่วงหน้ามีสาวไปโพสต์ขายตระกุดค่ะ

เขาบอกว่าพกแล้วจะคลอดลูกง่าย

คุณแม่ควรมีนะ
เอาล่ะค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้าง

แม่ควรมีเหรอแม่ควรไปมีผัวก่อนดีกว่าไหม เอาเขา เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้าก็มีการโพสต์ภาพที่แคปมาจากสมาชิก Facebook รายหนึ่งนะคะที่ลงภาพตะกรุด
พร้อมกับบอกว่าตะกรุดที่แม่ควรมี ตะกรุดมหาอุดแคล้วคลาดใช้ทางอยู่ยงคงกระพัน คลาดคาดแคล้ว มหาอุด โชคลาภค้าขายมหานิยมคลอดลูกง่ายและบางคนใช้คุมกำเนิด ใช้คุมกำเนิด

เอาไปคุมยังไง
แล้วก็ยังบอกอีกนะคะบอกว่าอันนี้เนี่ยหมอแหลปไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใดนะคะ
เพียงแค่อยากจะฝากเตือนบางท่านที่เขียนพุทธคุณเกินจริง
วัยรุ่นบางคนเขาเชื่อไงแล้วก็อาจจะเอาไปใช้คุมกำเนิด
ก็มีนะบางทีใครจะไปรู้ว่าเขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่า
แล้วก็เชื่อว่าคนในวงการพระเครื่องส่วนใหญ่เนี่ย
เขาก็ไม่เห็นด้วยแน่นอนกับสิ่งที่คุณเอามาโพสต์ขายแบบนี้
ดังนั้นงานนี้ผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น
โอ้โหบอกเลยว่ามากมายมีความงงไปเป็นแบบเป็นตาแตกเลยทีเดียวค่ะ
ตะกรุดจะช่วยคุมกำเนิดได้อย่างไร
ไหนบอกมีแล้วคลอดลูกง่ายแต่ทำไมอีกบรรทัศน์หนึ่งคุณเขียนว่า
ป้องกันได้คุมกำเนิดได้มันดูย้อนแย้งกับความเป็นจริง
อันหนึ่งบอกว่าจะคลอดลูกแต่อีกอันหนึ่งคุมกำเนิดไม่น่าจะท้องนะคะถ้าอย่างนั้น
เออดูสิมันไม่ได้ช่วยเลยสักเรื่อง
แล้วแต่อยากจะช่วยไหมสงสัยคงจะช่วยแบบว่าคลอดลูกง่าย
ช่วงถ้าเกิดบอกว่าใช้เพื่อคุมกำเนิดมันก็จะไม่คลอดสิคะ
ใช่อันนี้มันไม่ใช่ไงคือ จริงๆอะ ก็มันบ้าๆบ
หรือสำหรับกรณีที่ใครมีลูกแล้วก็พกไว้จะได้คลอดลูกง่าย
แต่ใครที่ยังไม่โดนก็ ตะกรุดมันจะคลอดลูกได้ได้
ไงมันไม่ได้เป็นคนมาเบ่งคลอดด้วยจริง

คุมทำ

ไปอ่านไปแล้วอย่าไปเชื่อกันนะคุณผู้ชม เอาหลักสูตร
หลักสูตรกัญชาอย่างนี้ดีกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าหลังจากกระแสกัญชากระหึ่มไปทั่วโลกแล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้มีการสำรวจนะครับพบว่าสหรัฐเนี่ยเขามีรายได้เนี่ยจากการจำหน่ายกัญชา
อย่างถูกกฎหมายในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะถึง หกจุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐเลย
หรือว่าราวประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทกันเลยทีเดียว
คาดการณ์ว่าในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
รายได้จากอุตสาหกรรมกัญชาเนี่ยมันจะพุ่งสูงไปจนถึง สองจุดหนึ่งหก หมื่นล้านเหรียญนะ
หรือว่าประมาณ หกจุดเก้าหนึ่ง แสนล้านซึ่งแบบเยอะมากๆเลยทีเดียว
อุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐ
บรรจุเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย
เพื่อที่จะรองรับตำแหน่งงานที่กำลังจะเปิดกว้างในอนาคตค่ะ
โดยหลักสูตรจะสอนตั้งแต่วิธีการปลูกกัญชา
ไปจนถึงการแยกสารประกอบจากส่วนต่างจากกัญชาเนี่ยนะคะ
ของมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นมิชิแกนเนี่ยดูเหมือนว่า
จะได้รับความสนใจอันดับต้นกันเลยทีเดียว
เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่รวบรวมความรู้แบบองค์รวมทุกด้าน
ตั้งแต่เคมีชีววิทยาพฤกษศาสตร์
แล้วก็การปลูกพืชในเรือนกระจกไปจนถึงด้านการตลาดกันเลยทีเดียว
นะอันนี้เขาลึกซึ้งมากๆเลยทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะว่าหลักสูตรนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
สำหรับผู้ที่ศึกษา โดยความรู้ที่พวกเขาได้รับ
มันจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยนะคะได้ทำงานในสายงานนี้
ที่ต้องใช้กัญชาแล้วก็สารสกัดจากกัญชารักษาเนี่ยโดยเฉพาะการบรรเทาอาการป่วยจากโรคมะเร็งเนี่ย
จนถึงภาวะเครียดแล้วก็วิตกกังวลเนี่ยที่พบได้เนี่ยบ่อยครั้งในสังคมปัจจุบันเนี่ยได้อย่างตรงจุดกันเลยทีเดียว
ทั้งนี้เนี่ยนะคะเชื่อว่านะฮะในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย
ตลาดแรงงานในสหรัฐนี่นะคะก็ต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรมกัญชาเนี่ยมากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนกันเลยทีเดียว
แต่ก็น่าเสียดายนะคะว่าในบ้านเราเนี่ยนะคะเรื่องกัญชาเนี่ยยังลูกผีลูกคนกันอยู่เลย
แม้จะมีงานใหญ่โต โหมกระแสจัดงานกันเยอะแยะมากมายนะฮะ

ให้ทุนใหญ่มาง่ามสัมประธานไปกินกันหรือเปล่าไม่รู้

มันไม่รู้ว่ามันยังไงอะ

ถ้าสมมุติว่าสหรัฐเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขารับรองได้ถึงขนาดนี้
ก็จะต้องเรียกไว้ว่าเป็นการรับรองที่ในการรักษาโรคได้จริง
เพราะว่ายาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
ก็อเมริกาเป็นคนที่คิดแล้วก็ค้นมา
แล้วก็ใช้วิธีการแบบว่าวิจัยกันมาเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพวกยาปฏิชีวนะหรืออะไรต่างนั้น

แต่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยยังอีกสักพักนะ
คิดว่า อืมคงน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะ เป็นยาตำรับหลวงนะ

ยายแทบช็อกจงอางตัวเป้งแผ่แม่เบี้ยทักทายนะครับ
บอกเพื่อนบ้านเนี่ยคำนวณเลขกันทีเดียว
เสี่ยงโชคกันซะหน่อยโอ้โหตายแล้ว
คุณเจ้า ตัวใหญ่มากโอ้สีทองเหรอ

นี่นะฮะเมื่อวานนี้ครับนายวิทูลวันนาครับ
เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยบรรเทากันตังจังหวัดตรังครับ
รับแจ้งจากนางอำพรศรีสมบัติอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
อาชีพค้าขายอยู่บ้านเลขที่ สี่ห้าทับแปด
ถนนขื่อนาตำบลกันตังอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ
บอกว่ามีงูจงอางนี่แหละฮะเห็นไหมล่ะครับ

เนี่ยนะฮะ งูจงอางหรืองูบองหลานะครับ

ลำตัวเนี่ยนะขนาดใหญ่ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ตรงหน้า
หลังรับแจ้งจึงนำอุปกรณ์ครับรุดไปจับทันที
ไปพบเป็นงูจงอางตัวใหญ่ขนาดความยาวห้าเมตร
น้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมครับ

หัวหน้าหน่วยกู้ภัยบรรเทาการตังเผยนะครับ
บอกว่างูจงอางตัวนี้เนี่ยมีความเชื่องนะฮะ
มีความเชื่องแล้วก็เหมือนคุยกับมันรู้เรื่องด้วย
ไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวเหมือนงูตัวอื่น

ขนาดจับได้ง่ายยังชูแม่เบี้ยนะ
สอบถามเจ้าของบ้านนะครับก็เล่าว่าบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

ก็ตัวเองนั่งอยู่ที่บ้านอย่างนี้ทุกวัน
อยู่นั้นมีงูจงอางหรืองูบองหลาตัวใหญ่
มาชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ตรงหน้าครับ
ตัวเองนี่ช็อกแทบฉี่ลาดเลย
ทำอะไรไม่ถูกก้าวขาแทบไม่ออกนะครับ
บรรเทาตันตังเนี่ยให้มาจับหน่อย
ขณะเดียวกันครับเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้าน
เชื่อนะครับว่างูบองหลานั้นนะครับ
เป็นเป็นงูทวด
มาให้โชคลาภนะฮะในวันหวยออก พร้อมนะครับ เตรียมนำเลขที่ของบ้านก็คือ สี่ห้าแปด นั้นไปเสี่ยงโชค วันนั้นก็ใครก็พูด

แต่งูตัวนี้นะฮะยาวห้าเมตร

ห้าสี่สี่ห้า อะไรนะ เขาบอกว่ามันเชื่อง

ไม่แล้วทำไมถึงเลือกที่ไปจับหัวงูน่ากลัวมากเลย

ไม่หรอกเขาน่าจะอยู่ในในแก๊งของพี่ เด็กเขาอยู่ใน
กู้ภัยอะไรอย่างนี้แหละที่มาช่วย
เพราะเขาใส่เสื้อ ตราอะไรของ เขาอยู่ เออ อ๋อเขาใส่ชุดกู้ภัยมานะ ใช่ใช่ใช่ใช่

ให้เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ย

ใหญ่เหลือเกินช่วงหน้าคุณผู้ชมคุณแตงโม

โดนทักบอกว่าเขาไม่สนใจคนจะมองว่าเขาเสพติดศัลยกรรม

จ๊ะ
ก่อนที่จะไปดูลูกสาวฉันไปอึบหน้ามาอีก
ไปดูความหวานของแอนทองผสมกันบ้างดีกว่ากับพี่เอ
นะคะซึ่งเขาก็มีการแง่งอนอะไรกันเกิดขึ้นก็ไม่รู้
อ่านะฮะก็เรียกได้ว่าสิบหกปีแล้วนะฮะ
ก็หวานกันมาขนาดนี้นะ ใช่

อินสตาแกรมมันงอนอะไรกันหรือเปล่า
จริงพี่เอทินพันธ์ก็เป็นคนโพสต์เองด้วยนะ
ก็ถามเลยบอกว่าแอนคะเรากับพี่เอคืนดีกันแล้วหรือคะ
นางก็บอกอ้าวแหมแค่เถียงกันนิดหน่อยค่ะ
ไม่ได้โกรธอะไรกันเลยไม่ได้งอนไม่ได้อะไรซะด้วยซ้ำไป นะฮะ
จริงนะคุณพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะเขียนเรื่องของแอน
เพราะว่าเขารู้ว่าเวลาเขียนอะไรไปแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะแบบมาเฮะฮะอะไรอย่างนี้
เพราะเขาเป็นชอบบรรยายนู่นนี่นั่น ต่างๆนานาอ่า ใช่
แล้วพอแฟนคลับเขาเข้ามามีคอมมงคอมเมนต์
คุณผู้ชายเขาก็ชอบไงก็ได้เมาส์กลับไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเป็นเรื่องใหญ่โต
ปกติเนี่ยคู่เราเนี่ยงอนแล้วก็มีง้อกันบ่อยไหม
โอ้ยแอนก็บอกผ่านจุดนี้มาตั้งนานแล้วล่ะคุณนะ

สมัยก่อนไม่แน่นะก็งอนกันอยู่บ่อยมากด้วยจะบอกให้
เราก็เลยตอบบอกว่าอ้าวแล้วงี้รู้เรื่องเหตุผลไหมอะ
ว่าทำไมเขาถึงชอบแบบว่าถ่ายรูปแกล้งเรา
คือคุณพี่เนี่ยเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปแอน
เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะคุณพี่เนี่ยเวลาเขาซื้อกล่องไมค์

มาเป็นแบบว่านางแบบอะนะก็แหมนางก็มีแฟนสวยขนาดนี้แล้ว
ใช่ไหมก็ต้องเป็นแบบให้หน่อยสิอะไรอย่างนี้
เรายังบอกเลยว่าไม่ไปถ่ายดาราสาวสวยล่ะ
อย่างที่เห็น สำหรับการงอนเนี่ยนะถือว่านานที่สุดเลยหรือเปล่าเนี่ย

จนกระทั่งแอนเนี่ยไม่มีรูปจะลงแล้วมันไปชนกัน

ก็เลยบอกว่าเอ๊ะพี่เอ๋เนี่ย
เอารูปไปลงหมดเลยแล้วแม่แอนจะเอาอะไรลงล่ะคะ
เอาไปเรื่องของแตงโมบ้างนะครับมีคนทักบอกว่าหน้าบวม
บอกว่าเธอเองก็บอกเธอไม่สนหรอกว่าใครจะมองว่าเธอเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่านะครับ
บอกขอยืดความสวยจนถึงอายุเลขสี่
นะครับเนี่ยนะฮะ คือแอบตกใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้เห็นหน้าของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะครับ
ที่มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยใบหน้าที่ดูจะบวมผิดปกติ
งานนี้จึงไม่พลาดนะครับที่นักข่าวนั้นจะไปสอบถามถึงสาเหตุว่าทำไมรูปหน้าต้องเป็นแบบนี้เนี่ย

เนื่องจากก่อนหน้านี้ครับใบหน้าของเธอนั้นดูตอบลงไปมาก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่หายดีนะครับ

ผมว่าก็สวย เออผมว่าก็สวยดีนะ ก็ไม่รู้สึกนะ ดูดูดูยังไงว่าบวมมันดูไม่เป็นด้วย คุณแม่ไหนยัง เนี่ยฮะเขาบอกว่าซึ่งตอน

คือเธอบอกอย่างนี้บอกตอนนี้มันยังไม่ได้หายดีนะฮะ

พร้อมบอกไม่สนนะครับหากคนจะมองว่าเสพติดศัลยกรรม
แต่จุดประสงค์ที่เธอทำนั้นนะครับเพราะอยากเสริมบุคลิก
และทำให้ความสวยนั้นอยู่กับเธอไปแบบนานที่สุดนะฮะ
ที่เห็นบวมแน่นก็เพิ่งไปฉีดไขมันมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าตอบมากเหลือเกิน
อันนี้มันยังไม่หายดีมันอาจจะยังไม่เข้าที่

แต่โมก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่าต้องหมกตัวอยู่ที่บ้าน
ความสัมพันธ์ยังคงเป็นแค่เพื่อนบ้านใกล้กัน
ซึ่งก็มีไปทานข้าวดูหนังกันบ้างตามปกติ
อืม เพราะชอบไปเมาส์อย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ เวลาคนที่เขาไปทำศัลยกรรม
หรือว่าไปฉีดไปอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะออกมาข้างนอก
แล้วให้เขารู้ว่าไปทำมาเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่แต่ผมดูก็โอเคนะ ไม่รู้สึกเลยอะดูไม่รู้สึกเลยอะ
การไปทำศัลยกรรมแล้วออกไปข้างนอกให้คนเขาเห็นเนี่ยนะ
แสดงถึงความมีสตังค์เข้าใจคำนี้ป่ะ
เออที่เกาหลีเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ที่เกาห ลีก็คือแบบ
ฉีดไขมันถือว่าทำศัลยกรรมไหมคะหรือไม่ใช่ เป็นสิ

เขาก็เอาไขมันเราออกไปปุ๊บปั่นเสร็จแล้วก็ฉีดกลับมาปั๊บ
แล้วที่เกาหลีเขามีทำไหมคะที่คุณแม่ ที่โรงพยาบาลคุณแม่มีทำไหม อ๋อหน้าคุณแม่สวยไง จะเหลือเหรอ มีทำไมอะ ไม่ของนี้ฉันไม่ได้ทำไขมันฉันทำเนื้อกว่านั้น ไม่ ถลกถลก
ถลกไม่ไม่ไม่อันถลกนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยเป็นการเติมเต็มเป็นการเติมเต็มมันมันเป็น

เวลาทำไปเนี่ยพอประมาณหกเดือนแปดเดือนปีนึงมันก็หายไปใช่ป่ะ เพราะมันสลายได้ อันนี้ก็เรียกอัตคอลเป็นแบบฟิลเลอร์อยู่ได้สิบปีนะ อ่าแล้วคุณแม่ทำอะไรถึงยังอยู่ เอาพักกันก่อน ช่วงหน้า ไอ จี แท็กพลันยู เรื่องศัลยกรรมแล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่องฮะ
แตกเลย ใครๆก็เข้าไปหาเหรอ ขอบอกนะ อยากให้มันหันหน้ากลับมาจริง เดี๋ยวกลับไป
คลับก็เรียกว่ารับไม่ได้กันเลยทีเดียวเรียกร้องให้ต้นสังกัดเนี่ยไปจัดการสักนิดนึงกับผู้ผลิตกางเกงในลาย บี ที เอส
ไปร้องเรียนผู้ผลิตรายนี้เขาบอกว่ากำลังทำให้หนุ่มวง บี ที เอส ดูไม่ดีทีเดียว
แล้วก็เป็นสินค้าอย่างกางเกงในของสุภาพสตรีแบบนี้นั่นเองซึ่งแม้ว่าจะมีใบหน้าของศิลปินในดวงใจแปะอยู่ก็เถอะนะ
แต่แฟนของวงก็ไม่ได้ สนับสนุน นะคะ แล้วก็ต้องการสินค้าตัวนี้อย่างใดไม่มีใครต้องการเลย ฉันว่าใช้ใช้ คอมพิวเตอร์นะ
บางทีการเป็นแฟนคลับของศิลปินก็ไม่ได้อยากได้ศิลปินมาอยู่ในหน้าอะไรแบบอย่างนี้ไหม

มันไม่ใช่ฝรั่งอะเนอะฝรั่งมันไม่ได้ถือสานะ
อันนี้มันยังเป็นอยู่แถบเอเชียมันก็ยังแบบอย่าเลยนะ
ได้ถือสารนี่ใช่ไหมมาเป็นที่สอง นะอันนี้ ค่ะ

แบดบอยแบบว่าอย่างแบบว่า
ขนาดมีครอบครัวมีลูกเต้าแล้วก็ยัง

ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

เห็นพวกชอบไปเที่ยวและถ่ายรูป

ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์โลกแตกเลยนะ

คอมเมนต์โลกแตกเลยนะบอกว่าแน่จริงก็หันหน้ากลับมา เดเออ หันมาดี เออคน

แล้วห้อยขาลงไปในไอ้นี่ นั่นไงนั่นไง นี่ไงมันหันมาแล้วแต่มันเอากลีบกุหลาบไปปิด บังไว้อยู่
อันนี้มันก็แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายนะ ก็ไม่ เลวนะ เออ เนี่ยอืม เขาก็ถ่ายของ เขาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆไหมคุณแม่
โอ้โหนี่มันสักมากไปกว่าเดิม โอ้มันสักเพิ่มไปเรื่อยอะมันแน่นเลยนะเมื่อก่อนมันมีแค่แขนนะ เขาทำเพิ่มเนาะ
มีทั้งตัวอย่าเลยอย่าเลยเรามันคนละลุคแล้วแก่แล้วมันไปทำ
เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นคนคุก เอออีรุ่นนี้มันออกมาเหมือนคนคุก
ไม่ทัน อันนี้ก็ยังวัยรุ่นยังโอเค แต่โหนี่มันเต็มที่แล้วล่ะ
กลายเป็นเสื้อไปแล้วแต่ก็สวยดีนะเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งต้องบอกอย่างนี้
เคยยืนหนึ่งนะเว้ย เรื่อง แบบเนี้ ยเอ้ย เอ้ ย เออ เขา ยืนหนึ่งคนนี้เขายืนหนึ่ง ยืนหนึ่งชุดว่ายน้ำอยู่โอ เค ไป แล้วคุณผู้ ชมค่ะมีความสุขกับสุดสัปดาห์นี้นะคะสวัสดี ค่ะอ้าวโอเคครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี